เรื่องของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ
เตรียมที่จะไปหารือกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
กรณีที่จะต้องตรวจโควิด สิบเก้า
ก่อนที่จะมีการแข่งขันทุกแมช เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามารถไม่สามารถปฏิบัติได้จริง
เนื่องจากว่าจะกระทบต่อโปรแกรมการแข่งขัน
แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่สโมสรจะต้องแบกรับด้วยค่ะ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยค่ะว่า
ในวันนี้นะคะสมาคมกีฬาฟุตบอลได้เรียกประชุมเร่งด่วน

หลังจากที่ทราบนะคะว่าทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือสบคกำหนดนโยบายให้บุคลากรทุกคนที่เข้าสนาม
ต้องตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนการแข่งขัน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงทุกครั้ง
รับว่าข้อบังคับนี้นะคะสมาคมไม่ได้ทราบมาก่อน
เนื่องจากว่าไม่ได้มีระบุไว้ในคู่มือของทางสบค.
อีกทั้งเพิ่มจะมารับทราบจากการกีฬาแห่งประเทศไทย
เมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ชี้แจงด้วยนะคะว่า
การตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนการแข่งขัน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงทุกนัดไม่สามารถทำได้
เนื่องจากว่าถ้าทำเช่นนั้นจริงนะคะสมาคมก็จะไม่สามารถจัดการแข่งขันโปรแกรมไทยลีกกลางสัปดาห์ได้เลย
เพราะว่าเงื่อนไขที่จะต้องตรวจเชื้อก่อนการแข่งขันสามวัน
หากมีการจัดโปรแกรมการสัปดาห์นะคะก็จะทำให้การแข่งขันเหลื่อมวันไปเรื่อย
และเจ้าของลิขสิทธิ์ก็จะไม่สามารถจัดผังรายการได้ด้วยค่ะ
ส่วนประเด็นถัดมาก็คือหากจะต้องมีการตรวจโควิด สิบเก้า ทุกครั้งนะคะ
ก็เกรงค่ะว่าจะมีผลกระทบต่อทีมในระดับล่างที่มีงบประมาณการทำทีมไม่มาก
ดังนั้นนะคะก็เลยเตรียมที่จะเสนอกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
เพื่อของงบสนับสนุน ตรวจโควิด สิบเก้า นะคะจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ
เพื่อที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายของสโมสร
มิฉะนั้นก็อาจจะมีบางสโมสรค่ะที่ไม่มีงบในการตรวจโควิด สิบ
จนต้องประกาศถอนทีมในที่สุดค่ะ
ส่วนประเด็นสุดท้ายนะคะสมาคมก็จะหารือถึงจำนวนครั้งในการตรวจเชื้อ
เพราะว่าในหลีกต่างประเทศนะคะไม่ได้ทำการตรวจเชื้อทุกครั้งที่จะลงการแข่งขันค่ะ
แต่ว่าจะใช้วิธีการตรวจเชื้อเพียงหนึ่งรอบก่อนการแข่งขัน
หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าสถานการณ์มีความเสี่ยงก็จะกลับมาตรวจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หรือว่าในบางหลีกในยุโรปค่ะจะตรวจกันทุกสองสัปดาห์
ดังนั้นก็จึงต้องสอบถามความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทางนี้นะคะสมาคมก็จะนำข้อสรุปทั้งหมดที่กล่าวมาค่ะ
ไปหารือกับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ
เพื่อที่จะให้การกีฬาแห่งประเทศไทยนำไปหารือกับสบคค่ะ
เนื่องจากมองว่ากีฬาฟุตบอลในแง่ของความเป็นจริงแล้ว
ไม่สามารถที่จะทำตามข้อกำหนดดังกล่าวได้ทั้งหมด
และขอให้พิจารณาตามความเหมาะสมในประเด็นนี้ด้วยค่ะ
ส่วนหลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยทำหนังสือ
ขอถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกจนครบถึงแค่สัญญาเดิม
ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อย
เพื่อไม่ให้กระทบกับผังรายการ
ส่วนจะมีการขยายสัญญาจนถึงสิ้นปีหรือไม่
ก็ต้องมีการหารือกับทางสมาคมอีกครั้งค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะยังยินดีที่ สมาคมจะจัดหาผู้ถ่ายทอดรายใหม่
ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหลังวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย

ทางทูวิชั่นจะขอเจรจากับสมาคมถึงการปรับลด
มาจากว่าจำนวนทีมที่ลดลงเหลือสิบหกทีม
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ส่วนสมาคมก็จะวางแนวทางการจัดการต่อไป
หลังจากทราบบทสรุปจากทรูวิชั่นค่ะ